สุราธานีมีเด็กหญิงวัยเก้าขวบพักอาศัยอยู่กับคุณย่าและก็คุณทวดนะครับ
แต่ปรากฏว่าในตอนเช้าคุณย่ากับคุณทวดมาเรียกเด็กหญิงวัยเก้าขวบให้ตื่น
เพราะว่าวันเปิดเทอมเมื่อวานนี้

ปรากฏว่าหลานตัวแข็งทื้อ
ย่าปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะครับ
ปรากฏว่ามารู้อีกทีคือเสียชีวิตแล้ว
โดยที่ไม่รู้สาเหตุนะว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
เพราะตอนกลางคืนก็ยังส่งเข้านอนอยู่ดีเลย
แต่ปรากฏว่าตอนเช้าเสียชีวิตเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

ก็เป็นช่วงชุลมุนที่ทำให้รู้ถึงสาเหตุการเสียชีวิต

งูเห่ายาวกว่าสองเมตร
ขดตัวนอนอยู่ในที่นอนของเด็ก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่กุศลศรัทธาสุราธานีนะครับ
ก็กำลังจะช่วยกัน
จริงอยากจะเอางูเห่าตัวนี้
ที่เขาโอ้โหแผ่แม่เบี้ย

ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังจะต้องเก็บศพของเด็กหญิงอีกนะ

ก็เลยต้องตีงูเห่าจนตายนะครับ

นอนขดตัวอยู่ข้างที่นอนของเด็กหญิงประภาวี
ประวัติวัยเก้าขวบที่นอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านที่ตำบลชายบุรี

ตำรวจสพชยบุรีเข้าตรวจสอบศพของเด็กหญิงประภาวี
ตอนแรกตำรวจไม่เห็นงูนะ

ก็มาตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต

ปรากฏว่าไปเจอรอยคล้ายกับเป็นเขี้ยวงูที่ปลายนิ้วมือ
เจ้าหน้าที่เอกใจนี่น่าจะถูกงูกัด
ก็เลยตามหาว่างูอยู่แถวนี้อยู่ในบ้านหรือเปล่า
แล้วก็ไปพบอยู่ใต้ที่นอนของเด็กจริงด้วยนะครับ
นางเพี้ยนประวัตินะฮะย่าของเด็กหญิงประภาวีก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนเช้าของเมื่อวานนี้ได้เข้าไปปลุกเด็กหญิงประภาวีที่นอนอยู่ในห้องคนเดียว
ตามปกติแหละครับก็พบว่าเด็กหญิงเสียชีวิตไปแล้ว

และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เด็กหญิงประภาวีเสียชีวิต
น้องประภาวีเนี่ยพ่อแม่เขาแยกกันอยู่แล้วนะ
น้องเขาก็เลยต้องอยู่กับคุณย่าแล้วก็อยู่กับคุณทวด